ที่เคารพ ผมจาตุรนต์ฉายแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผม ไม่ได้มีโอกาส พูดใน สภา มาประมาณ ยี่สิบ ปี
ในครั้งที่แล้วได้พูดครั้งแรก ก็พูดคำเดียวว่าเห็นชอบ
มาวันนี้เมื่อเช้าผม เข้าใจว่า วันนี้อาจจะไม่ได้พูดแม้แต่คำว่าเห็นชอบแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป
แต่ว่าก็เกิดมี การอภิปรายแสดงความคิดเห็นคัดค้านโต้แย้ง

ผม ก็ดีใจที่จะได้ ร่วมอภิปรายในเรื่องที่สำคัญ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดที่จะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคต
ในเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ
ผมขออนุญาตซักซ้อมกับท่านประธานก่อนว่า
คือวันนี้เราพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
มีผู้แสดงความเห็นคัดค้าน ว่าการเสนอยตินั้นตกไปแล้ว
ถกเถียงกันก็นำไปสู่การตีความข้อบังคับ
ตามข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าข้อ สี่สิบเอ็ด ใช้บังคับกับเรื่องการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี

ผมเข้าใจว่าญัตติที่เสนอก่อนหน้านั้น ในทางที่คัดค้าน การพิจารณาญัตติต่อไปการลงมติ
น่าจะถูกรวบยอด ควบรวมเข้ากับ การตีความตามข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว
เวลาเราจะลงมติ เข้าใจว่าเราก็คงจะต้องลงมติว่า เห็นว่าข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ใช้บังคับกับการพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
คงไม่ได้พิจารณาสองสามยติลงมติกันทีละยทีละยติไป ซึ่งมันจะเกิดความลักลั่นและขัดแย้งกันเอง

เพราะฉะนั้นในประเด็นที่ผมจะอภิปรายต่อไปก็จะเป็นเรื่องว่าด้วยการตีความว่าข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ใช้บังคับกับ การพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ได้หรือไม่

การตีความที่เรากำลังทำอยู่นี้
ไม่ใช่เป็นเพียงการพิจารณาข้อกฎหมาย
ไม่ใช่การพิจารณาเพียงว่า
เรากำลังทำตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาหรือไม่
ขัดกับข้อบังคับหรือไม่
แต่เรากำลังพิจารณาว่า
รัฐสภาจะเคารพเจตจำนงของประชาชน
ที่แสดงออกในการเลือกตั้งที่ผ่านมาหรือไม่
เรากำลังจะพิจารณาที่อาจจะ
ทำให้การตีความนี้
นำไปสู่บรรทัดฐาน

การพิจารณาของรัฐสภาในวันนี้
อาจจะมีผลเป็นการ
ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
หรือไม่เคารพเจตนารมณ์ของรัฐมนูลก็ได้
ถ้าหากว่าเราไม่พิจารณากันให้ดี
โดยเฉพาะข้อบังคับ
ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้
เชื่อมโยงกับรัฐธรรมนูล
ข้อบังคับใดก็ตาม
จะใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้
ถ้าข้อบังคับขัดต่อรัฐมนูล
ก็ไม่สามารถใช้ข้อบังคับนั้นได้

มีการพูดยกประเด็นว่า
การพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี

ญัตติคืออะไร
ในข้อบังคับของรัฐสภาไม่มีเขียนไว้

ญัตติคือข้อเสนอใดที่มีความมุ่งหมาย
ให้สภาลงมติหรือชี้ขาดว่าจะให้ปฏิบัติ
หรือดำเนินการอย่างไรต่อไป

แล้วเราเห็นว่าการพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นญัตติหรือไม่
แล้วอะไรกันแน่คือยติ การพิจารณาเห็น เห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าเราถือว่าเป็นยติ
พิจารณาไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว
แล้วไม่ได้บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าอย่างนี้หมายความว่าวันนี้เราพิจารณาอะไรไม่ได้
ต้องรอไปสมัยหน้าถึงจะพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีได้
นี่คือคำว่ายัตติอย่างกว้าง
คืออะไรที่สภาพิจารณาอยู่ก็ถือเป็นยติ
ถ้าอย่างนั้นก็พิจารณากันไม่ได้เลย
ท่านสมาชิกก็เสนอมาแคบลงไปบอกว่า
การเสนอคุณพิธาเป็นนายกเป็นการเสนอซ้ำ

ไม่สามารถเสนอได้ตามตามข้อบังคับที่สี่
ท่านประธานครับ

บอกว่า ถ้าเสนอซ้ำ ยตินั้นต้องตกไป
ยติที่ที่ตกไปแล้วเสนอซ้ำอีกใน
ในสมัยประชุมเดียวกันไม่ได้

ให้ความเห็นชอบ บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
มันไม่ได้อยู่ในหมวดเดียวกันกับข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ด
ข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดอยู่ในหมวดสี่ส่วนที่สอง
เป็นเรื่องว่าด้วยการเสนอยติสมาชิกบางท่าน
เข้าใจว่าคุณวิโรธก็ได้พูดไปแล้วว่า
ข้อที่สามสิบสองบ้างข้ออื่นบ้าง อยู่ในหมวดนั้น
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับข้อบังคับที่ร้อย
ข้อบังคับที่เกี่ยวกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีคือข้อบังคับที่ร้อยสาม
ซึ่งเขียนตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา
สอดคล้องกันทุกประการ

จะมาทำให้เกิดอะไรที่เป็นการขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญสองมาตรานี้
ซึ่งอยู่ในข้อบังคับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกไม่ได้

ทำไมผมจึงพูดว่าขัดกับรัฐมนูลไม่ได้
และถ้าหากว่าเอาตามนั้นว่าตอนนี้เสนอไม่ได้แล้ว
เพราะเสนอไปคราวที่แล้วและตกไปแล้ว
มันจะคล้ายๆกับเป็นการแก้รัฐธรรมนูญครับ

แคนดิเดตคือใครคือคนที่อยู่ในบัญชีของพรรคการเมือง
มีคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามกำหนดไว้ชัดเจนหมด
เมื่อเสนอแล้วมีคนรับรองแล้วหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา
ทำต่อจากท่านประธานท่านประธานมีหน้าที่จัดให้มีการประชุม
สมาชิกรัฐสภาก็จะต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
หรือเลือกใครคนใดคนหนึ่ง
แต่ถ้าหากว่าเราบอกว่า แคนดิเดตคนไหน เสนอไปแล้ว
พิจารณาไปแล้วตกไปแล้วเสนออีกไม่ได้

หมายความว่าเวลาที่เราจะพิจารณาให้ความเห็นชอบเนี่ย
เกิดมีลักษณะต้องห้ามขึ้นอีกข้อหนึ่ง
คือแคนดิเดตคนนั้นเคยได้รับการเสนอชื่อแล้ว
และไม่ได้รับการเห็นชอบจากรัฐสภา
ดังนั้นจึงขาดคุณสมบัติหรือเข้ารักษณะต้องห้าม
ที่จะเป็นแคนดิเดตและได้รับการพิจารณาจากสภาแห่งนี้
นี่คือการแก้รัฐมนูล
ดังนั้นการพิจารณาว่าข้อ
ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด มาใช้กับการพิจารณาเห็นเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี

รัฐมนูลเขาเขียนไว้ชัดเจน
ไม่มีบอกว่าแคนดิเดตคนไหนได้รับการเสนอชื่อได้กี่ครั้ง
ถ้าจะใช้กติกากันว่าเสนอแล้ว
ผมขออนุญาตต่อเวลาอีกนิดนะครับ
พูดสั้นๆแบบทวิตเตอร์ก็ยังไม่ค่อยถนัด
ให้หนึ่งนาทีนะครับ
คือถ้าหากว่าให้ บอกว่าถ้าใครได้รับการเสนอชื่อแล้วไม่ผ่าน

ถ้าอย่างนี้ถ้ามีการเสนอบุคคลที่สองบุคคลที่สาม

สุดท้ายจะทำยังไงครับ
ไม่ได้นายกรัฐมนตรีในสมัยประชุมนี้

ไปหาคนนอกก็หมายความว่าเรากำลังส่งเสริมให้
มีคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีกันได้ง่ายกว่า
เสนอคนที่หนึ่งเสนอคนที่สองคนที่สามไปเรื่อยๆ

นั่นเป็นปัญหาระยะที่ไม่ไกลนัก
ก็คือในระหว่างที่บทเฉพาะการ

เรื่องนี้ที่จะเป็นปัญหา
มากไปกว่านี้อีกก็คือในอนาคต
ในอนาคตเมื่อเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าใช้หลักการแบบนี้เราจะไปเจอสถานการณ์ที่สภาผู้แทนราษฎร
อาจจะไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลยแม้แต่คนเดียว
ในอายุในสมัยประชุมหนึ่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่รัฐมนูลฉบับไหนจะมีเจตนารมณ์อย่างนั้น

รัฐมนูลที่เขียนไว้ย่อมต้องการให้มีรัฐบาล
ให้มีนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว

ผมขอสรุปว่า เราไม่อาจตีความในทางที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ไม่อาจตีความในทางที่จะเอาเสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภา
ที่อาจจะประกอบด้วยผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่
มาหักล้างเจตนารมณ์ของประชาชน
ที่แสดงออกในการเลือกตั้ง
มาหักล้างเจตจำนงของประชาชนทั่วประเทศ
ที่ได้ประกาศไปชัดเจนแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา

ครับขอบคุณครับต่อไปคุณ